ในช่วงเวลานี้เชื่อว่าทุกท่านได้ยินชื่อกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
สำหรับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ

แต่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยที่รู้จักถ้ำนี้เนี่ย
เขาก็คุ้นชินกันมานาน
รวมทั้งเรื่องของความเชื่อความอาถรรพ์ลี้ลับ
ความลึกลับของถ้ำแห่งนี้ค่ะสำรวจกันได้เนี่ย
ยาวประมาณสิบกิโลเมตรนะฮะ
แต่คนที่จะไปเที่ยวจริงเนี่ยเขาเดินไปสักกิโลสองกิโล
ก็จะกลับออกมาตรงปากทางเข้านั่นแหละ
เพราะว่าข้างในเนี่ยโอ้โหมันลึกลับซับซ้อนมาก
เป็นถ้ำพานลอดหน้าฝนน้ำจะเข้ามานะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเวลาเดินเข้าไปเนี่ยนะคุณจุธารัฐ
เหมือนมีคนจับจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา
เขาเชื่อกันมากเรื่องอาถรรพ์ลึกลับของถ้ำแห่งนี้นะครับ
ซึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
เครื่องเส้นไหว้ที่ถูกจัดเตรียมมาทั้งอาหารหวานข่าวและข้าวตอกดอกไม้
จากบรรดายาดของเด็กและโค้ชนักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน
ถูกนำไปทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่นางนอน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
และเพื่อให้ช่วยเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ทีมค้นหาให้พบเด็กๆโดยเร็ว
หลังจากที่ทั้งหมดหายตัวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังหาไม่พบ
แม้จะมีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปช่วยแล้วก็ตาม
สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก
จนเกิดกระแสที่ผูกโยงกับความเชื่อที่เล่าลือต่อกันไปต่างนานา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีบ้างตาเจ้าป่าเจ้าเขาเอาซ่อน

ชาวบ้านแถวนี้รู้ดีถึงอาถรรพ์และความลี้ลับที่อยู่ภายในถ้ำ

บางคนถึงกับบอกว่าในทุกอนูของถ้ำนี้
มันเหมือนมีชีวิตและเหมือนมีใครกำลังจับตามอง

เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปในถ้ำแห่งนี้

ต้องขออนุญาตจากผู้ที่ดูแลถ้ำ

ห้ามส่งเสียงดังหรือไม่กระทำการลบหลู่ใด
ส่วนตำนานที่ผูกโยงกับความเชื่อลี้ลับ
เล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคน

ผู้ดูแลรักษาถ้ำลี้ลับแห่งนี้
แต่มีอีกหนึ่งตำนานที่ชาวบ้าน
ในพื้นที่เชื่อถือกันมากที่สุด

มีเจ้าหญิงจากเมืองเชียงรุ้งเมืองสิบสองปันนา
ทำผิดกฎประเพณีราชวัง
ด้วยการลักลอบคบหากับชายเลี้ยงม้า

ระหว่างทางได้แวะพักเหนื่อยกันในป่า

จะถูกลอบฆ่าโดยทหารของพระราชบิดา

จึงใช้ปิ่นปักผมแทงเข้าไปที่พระเสียร

กลายเป็นต้นน้ำแม่สายในปัจจุบัน

เพื่อให้สัมพันธ์กับรูปทรงของแนวเขาลูกนี้ที่มีลักษณะ
ผู้หญิงท้อง นอนเหยียดกายยาวกั้นชายแดนไทยพม่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงครั้งแรก เพราะในอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสองคนติดอยู่ในถ้ำ

และเมื่อสองปีที่ผ่านมาช่วงเดือนสิงหาคม

เจ้าหน้าที่ใช้เวลา เจ็ด วันในการค้นหา
และยังมีเหตุการณ์ต่างอีกมากมาย
ที่ไม่ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณอักษร
แต่เป็นการบอกเล่าปากต่อปาก

จะเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติต่าง

ยังคงดำรงอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน

จึงถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และเป็นกุศโลบายป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า

ถือว่ามีความคดเคี้ยวลึกลับซับซ้อน
และมีน้ำไหลเข้าไปตลอดเวลา

ต้องรอดกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่
ที่ยังคงรอคอยอยู่หน้าปากถ้ำอีกครั้ง
ท่ามกลางการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่

เข้าไปค้นหาเด็กในขณะนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน